ไปบุกแคมป์ทีมชาติไทยที่เขาใหญ่

ผู้อยู่เบื้องหลังปากท้องของนักเตะทีมชาติไทย

ที่ได้ทำให้น้องๆเขาทานแล้วเขามีความสุขกับการกิน ห้ามพลาดเสาร์นี้ สิบเอ็ดโมงตรง ทางไทยรัฐทีวีช่อง สาม